มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อย
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครราชศรีมาค่ะ
เด็กหญิงอายุสิบสามปีนะคะนั่งรอรถอยู่ที่หน้าบ้าน
รอไปโรงเรียนช่วงเจ็ดโมงเช้า
จากนั้นมีผู้ชายขับรถมาลงจากรถฉุดตัวขึ้นรถหลังจากนั้นหายไป
คุณแม่พยายามออกมาคือได้ยินเสียงร้องของน้อง
แต่ออกมาจะมาดูไม่ทันเห็นหลังไวเห็นรถขับไปแล้วเนี่ย
คือหลังจากนั้นคนร้ายที่จุดน้องไปเอาตัวน้องกลับมาส่งแล้วที่หน้าโรงเรียน
เมื่อวานนี้ตำรวจค่ะติดตามภาพจากกล้องวงจรปิดนำมาสู่การจับกลุ่มได้แล้ว
คือจับกลุ่มได้ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้
เนี่ยคนนี้เนี่ยนะคะสวมเสื้อสีม่วงสีน้ำเงินเนี่ยคนนี้เป็นเยาวชนชายอายุสิบแปดปี
คือก่อนหน้านี้เขาก็ปฏิเสธแหละบอกว่าอยากให้น้องสำเร็จความไคร้ให้
แต่ว่าล่าสุดนะคะรับสารภาพแล้วว่าทำอนาจารย์ค่ะ
ตำรวจสพหมูศรีจังหวัดนครราชศรีมาควบคุมตัวเยาวชนชายอายุ สิบแปด ปีค่ะ
ที่ก่อเหตุลักพาตัวนักเรียนหญิงขึ้นรถกระบะ
ขณะที่รอไปโรงเรียนเช้าเมื่อวานนี้เจ็ดโมงสิบนาที
นำตัวไปฟ้องฝากขังที่ศาลจังหวัดศรีคิ้วข้อหาพรากผู้เยาว์
เจ้าตัวรับสารภาพกระทำอนาจารย์จริง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้
โดยพ่อและแม่ของเด็กไปแจ้งความกับตำรวจสพหมูศรีว่า
ขณะที่ลูกสาวอายุสิบสามปีนั่งรอรถ ไปโรงเรียนริมถนนหน้าบ้าน
ว่าหน้าบ้านนะหน้าบ้านตัวเองเลยนะคะ
ช่วงนั้นเป็นช่วงประมาณเจ็ดโมงลูกก็นั่งรอตามปกติ
จากนั้นค่ะผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง
มีวัยรุ่นชายสวมเสื้อคอกลมแขนสั้นสีน้ำเงิน
กางเกงขาสั้นสีดำใส่ถุงเท้าสีดำ
สวมรองเท้าขับรถกระบะเชฟโรเล็ตสีขาว
ฉุดลูกสาวขึ้นรถโอ้โหเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะเป็นภาพที่น้องแอบถ่าย
คือน้องวัยสิบสามปีกลัว ถ่ายแล้วก็ส่งข้อความไปบอกแม่ ค่ะ
น้องเขียนว่าแม่กลัว มาทำอะไรอีกก็ไม่รู้มาหาหน่อยได้บอ
แล้วแม่ก็ตอบกลับมาไปบ้านยายห้วยเลย
แม่ตอบกลับมาแบบนี้คือแม่บอกว่าอยากให้ให้น้องเนี่ยไปอยู่บ้านคนข้างๆเนี่ย
ไปให้เร็วที่สุดค่ะเพราะแม่ก็ห่วงน้องเหมือนกันไง
ใช่ค่ะห่วงมากเลยเพราะว่าช่วงนั้นช่วงที่น้องถูกฉุดขึ้นรถไป
น้องส่งเสียงคือร้องเสียงดังช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วคุณแม่ก็ได้ยินและจำได้ว่าเป็นเสียงลูกตัวเอง
วิ่งออกมาอ้าวไม่ทันแล้วเนี่ยนะคะ
โมงไปแจ้งความเลยค่ะไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนะคะ
รอแล้วรอเล่าใจแม่จะขาดค่ะ
ผ่านไปตั้งแต่แปดโมงสองชั่วโมงจนถึงสิบโมงวันเดียวกันนี่แหละ
คนร้ายขับรถมาส่งน้องอายุสิบสามปีที่บริเวณวัด
ซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามของโรงเรียน จากนั้นน้องคนนี้ค่ะวิ่งกลับเข้าไปในโรงเรียน ค่ะ
ไปหาคุณครูและให้คุณครูแจ้งคุณพ่อคุณแม่แจ้งญาติ
และตำรวจก็มารับตัว โดยคุณครูเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าน้องเนี่ยร้องไห้ตกใจคือพูดอะไรแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเลย

จริงใช่คือพยายามถามน้องแต่น้องก็ให้ข้อมูลอะไรไม่ได้
เด็กก็คงภาวะด้วยไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้
แล้วน้องเป็นเด็กที่แบบหน้าตาน่ารักเลยค่ะคุณผู้ชมหน้าตาดีเลยแหละ
และก่อนหน้านี้นะคะไปถามคุณแม่ค่ะ
คุณแม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมตำรวจก็อยากได้ข้อมูลเนี่ยนะคะ
คุณแม่เล่าให้ตำรวจฟังบอกว่า วันเมื่อวันซืน ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ธันวาคม
ลูกสาวมาบอกว่าแม่มันมีเรื่องแปลกนะ
เวลาเช้าจะมีผู้ชายแต่ว่าตอนนั้นน้องคาดการณ์ว่าผู้ชายคนนี้จะอายุสามสิบปี

น้องเล่าให้แม่ฟังบอกว่ามีผู้ชายอายุประมาณสามสิบปี
ขับรถกระบะสีขาววนไปวนมาที่หน้าบ้านเราแม่หลายรอบ
แล้วบางครั้งมีการจอดถามเส้นทางด้วย
เพราะว่าน้องนั่งรออยู่ที่หน้าบ้านไงรอไปโรงเรียน
ใช่เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาจะมาถามไงว่าบ้านคลองดินดำไปทางไหน
ทีนี้พอน้องบอกพอพอน้องไปบอกแม่แบบนี้แม่ก็เลยต้องบอกว่าลูกระวังตัวนะ

คือน้องเขาพูดว่ามาทำอะไรอีกก็ไม่รู้

จำได้แล้ว คนนี้แหละคือคนที่คุยกับแม่ไปเมื่อวานเนี่ยนะคะจำได้
ถามข้อมูลจากคุณแม่เพิ่มเติมหน่อย
คือตำรวจก็ต้องสงสัยหลายมุมนะมองหลายมุมเนี่ยนะคะ
ถามข้อมูลเกี่ยวกับลูกสาว
คุณแม่บอกว่าลูกสาวเป็นเด็กนิสัยดี
ปกติเลิกเรียนแล้วไม่เคยออกไปเที่ยวที่ไหน

ส่วนเรื่องของการเล่นไลน์เล่นเฟซบุ๊ก
คุยกับขออภัยนะคะคุยกับผู้ชายหรือเปล่า

ไม่มีนะคุณแม่บอกตำรวจแบบนี้

แต่เป็นเรื่องหมาเรื่องแมว

ไม่เคยมีเรื่องชู้สาวเลยคุณแม่บอกแบบ
เออเอาจริงคือน้องก็ยังเด็กอยู่อะค่ะสิบสามนะ
ใช่ขณะที่ตำรวจเองนะคะ
หลังจากเกิดเหตุปุ๊บออกหาข่าวแล้วก็ตรวจสอบดู
กล้องวงจรปิดตามเส้นทางเพื่อหาคนร้าย
ก่อนที่จะมีคนแจ้งเบาะแสว่าไปพบรถคนร้าย
ซึ่งเป็นกระบะสีขาวขับผ่านสามแยกบ้านเลือดไทย
ก็ไปติดตามจับกลุ่มได้เลยค่ะที่หมู่บ้านหนองกรวดตำบลโป่งตาลอง
เอาตัวมาสอบสวนที่สพหมูศรีนะคะตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้เลย
ช่วงแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาปฏิเสธแหละ
เขาบอกไม่ได้ทำอะไรมากแค่อยากจะนำตัวน้องไป
เพื่อให้สำเร็จความไคร่ให้แต่ตำรวจก็ต้องเค้นสอบผ่านไปหนึ่งคืนค่ะ
รับสารภาพว่ากระทำอนาจารย์น้องจริง
และอาชีพของเขาเป็นคนขับรถแบ็คโฮอยู่แถวนั้นแหละค่ะ
ทีนี้ก็ต้องเอาน้องไปตรวจร่างกายก่อนว่าน้องเจออะไรโดนอะไรบ้าง
คือต้องรอสภาพจิตใจแล้วก็เรื่องนี้จะต้องมีเจ้าหน้าที่ที่
เกี่ยวข้องมาพูดคุยมาสอบถามด้วยเพราะว่าเด็กยังสิบสามปีเองนะคะ
เดี๋ยวตามความคืบหน้าในเรื่องนี้กันต่อด้วยค่ะ